เป็นทีมข่าวคนแรกของไทยรัฐสปอร์ตที่เดินทางไปที่
ดินทางตามไปอีกในวันพรุ่งนี้สถานการณ์ที่ไปดูครับ
กีฬาหลายชนิดอาจจะยังไม่เริ่มต้นในการแข่งขัน
มีบางชิ้นกีฬาเดินทางไปฝึกซ้อมกันแล้ว
แต่ว่าหมักรุกเขมรครับเป็นกีฬาที่เจ้าภาพเขาบรรจุเข้ามา

มีปัญหาเกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้

ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์ครับ การแข่งขันหมากรุกเขมรในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ยังคงมี
ดราม่าต่อเนื่องครับ เพราะว่าฝ่ายจัดแข่งขันไม่ยอมให้กัปตันทีมของแต่ละชาติเข้าไปในสนามแข่งขัน เพื่อคอยประท้วงหากมีการทำผิดกฎในสนาม ซึ่งอาจส่งผลต่อการคว้าเหรียญรางวัลได้ครับ ดราม่าการแข่งขันหมากรุกเขมรในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ยังคงมีต่อเนื่อง หลังกรรมการไม่ให้ฟาวล์แก่นักกีฬาหมากรุกเวียดนามที่ปัดตัวหมากตก สาม ครั้ง สร้างความไม่พอใจให้กับทัพฟ้าคำหน่อแก้ว นักกีฬาจากไทยที่พยายามประท้วงก่อนสุดท้ายจะเป็นทางเวียดนามเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้
ทำให้ไทยพลาดโอกาสในการผ่านเข้าชิงในประเภทชายเดินเร็ว ห้า นาที เดินหมาก หกสิบสี่ ครั้ง
ล่าสุดนายสหพลนาควานิชนายกสมาคมกีฬาหมากรุกสากลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
กัมพูชาได้ปรับกฎใหม่ไม่ให้ตัวแทนของทีมชาติเข้าพื้นที่แข่งขันได้หนึ่งคนตามกฎสากล
เพื่อประท้วงหากมีปัญหาระหว่างตัดสินและนับเป็นครั้งแรกที่เพิ่งเคยเจอ
โดยคนที่เข้าไปได้นอกเหนือจากนักกีฬาคือกรรมการเท่านั้น ซึ่งเกิน สอง ใน สาม ส่วน เป็นชาวกัมพูชาทั้งหมด
อย่างไรก็ตามก่อนการแข่งขันหนนี้กัมพูชาได้ห้ามนักกีฬาอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าแข่งขัน
เพราะอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น เช่นกันกับตัวเต็งจากเมียนมาและมาเลเซีย

ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาแข่งขันได้
จากนี้จะต้องคุยกับตัวแทนของเจ้าภาพกัมพูชา

นี้เนี่ยก็คงต้อง ทาง Head Delegate ของหลาย ๆ ชาติก็คุยกันว่า
ทางพม่าแชมป์เขาก็อายุสิบสี่เหมือนกัน
ทางเราแชมป์ก็อายุ สิบสี่ เหมือนกันนะครับ
ก็คือเป็น นักกีฬาที่มีความสามารถของหมากรุกสากล

นักกีฬาทั้งสามท่านเนี่ยก็ไม่ได้มาแข่ง
เพราะว่าเราก็ถือปฏิบัติตามกฎของประเทศเจ้าภาพนะครับ

เอ๊ะ ประเทศเพื่อนเราก็ทำไมมีอายุต่ำกว่าสิบแปดได้
ทีมหมักลุกของไทยยังมีลุ้นถึงสี่เหรียญทอง
จากประเภทชาย หกสิบ นาที สี่ คน

จะได้รู้ผลภายในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา